เพราะว่าต้องยอมรับว่ายุคนี้สมัยนี้มันก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เขาหล่อมากเขาหน้าตาดีมาก
จนสาวเนี่ยเสียงหลงไปเลยจ้า

ของบ้านเลขที่เจ็ดเก้านะอุ๊ย

จริงเหรอคะ แล้วคนน่ารักไหมคะ

กอุ้ยเป็นห่วงเราด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย

ขอบคุณครับอุ้ยแต่เสียงน่ารักจริงๆนะครับพี่

ทุเรียนก็น่าทานมากเลยนะคะ

ลูกค้าชำระเงินผ่านบัตรมาแล้วนะครับ

ทุเรียนเนื้อกรอบนอกนุ่มในส่วนเนี่ยเนื้อคู่ค่ะ
อุ๊ยนี่มันเนื้อคู่ฉันเลยค่ะพี่

ฉันจะได้สั่งอาหารมาทานบ้าง
ฉันรู้สึกว่าเขาเขาหน้าตาดีมาก เขาใส่ใจฉัน

พี่ชายพี่กินกับฉันไหม

ไม่ได้น่ารักน่าทะนุถนอมอย่างนี้หรอก

เดี๋ยวฉันสั่งแป๊บนึงนะ หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย แหม

ไม่คือนี่คือเสียงปกติของฉันนะ

ฉันไม่ได้แต่งเสียงฉันไม่ได้เสียงสองเสียงสามอะไรเลย

กดจี้เอวแล้วเสียงจะเป็นอย่างนี้ ไหม อะไรนะอู้ เดี๋ยว เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมแต่ดิฉัน จะกลับ เป็นเสียงเดิมเนี่ย เนี่ยเมื่อไหร่คุณจะทักเนี่ย ฮะเส้นเสียงตีบหมดแล้วตอนเนี้ย ไป โอ้ย พอแล้วเอาเสียงปกติ นี่แหละ เออ เอาแล้วมันยังไงเนี่ยไหนว่า
ดูไปดูเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้คือพอเจอคนหน้าตาดีหรืออะไรอย่างนี้
เสียงเราก็จะเปลี่ยนไงเขาเรียกว่าเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่คลิปนี้ค่ะถูกแชร์ไป
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย
ทั้งชื่นชมในเสียงภาคที่หูเสียงเขาดูน่ารักจริงนะ
เห็นไหมเหมือนน้องรายเดอร์เขาบอกเสียงน่ารักมากเลย
บางคนก็บอกว่าเสียงเขาคุ้นมากเลยอะ
เหมือนเคยได้ยินจากที่ไหนนะในการ์ตูนหรือว่าในซีรีส์หรือเปล่า
เพราะเจ้าของคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณเจนค่ะ
คุณเจนหรือฉายาว่าเจนเสียงหลง
เขามีอาชีพเป็นนักแสดงแล้วก็รับงานลงเสียงภาคต่างด้วย
เราก็เลยอาจจะคุ้นเสียงเธอดีแล้วเสียงเธอเพราะจริงนะ
แต่ที่ฮือฮาไปกว่าเสียงก็คือพ่อหนุ่มแกรปคนนี้

เขาชื่อว่าน้องพีอายุยี่สิบหกปี
จริงน้องมีงานประจำนะคะ
แต่ว่าน้องเขามา ขับขี่แกรปเป็นอาชีพเสริม
ซึ่งจริงแล้วน้องพีเนี่ยจะวิ่งแกรปอยู่แถวหัวลำโพง
เยาวราชประตูน้ำ
เอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉันขออนุญาตคุณสองคนไปเลยแล้วกันนะคะ

อยากไปแถวศรีลมแถวหัวลำโพง

อ๋อนี่เห็นไหมเออหน้าตาดีจริงเนาะ

โอ้โหนี่เขามีประกวดอะไรหรือยังไง
แบนนักร้องเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างนั้น
ทำเอาสาวเสียงหลงกันไปหมดแล้วหลงบ้านหลงช่องแล้วมั้งเนี่ย
หน้าอย่างนี้ไปอยู่ในแก๊งนี้ได้ไหม ได้ แต่มั่นใจไปเลย คุณไปคุณจะไปยืนอยู่ตรงไหนคุณมีที่
นไหมถ้าไปตรงนั้น ไม่มีไม่มีที่ยืน อ๋อไปแล้วผมจะไม่มีที่ยืนทันที
ก็จะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วคุณยังจะไปอีกเหรอ จะบอกนะว่าน้องเจนคนที่ทำเสียงอะเขา
เป็นนักพากย์อยู่แล้วนะ เมื่อก่อนอดีตเมื่อประมาณ ห้า หก เจ็ด ปีเขาใช้ชื่อฉายาเจนร้อยเสียงที่ดังมาจากภาคการ์ตูนโดเรมอนโดเรมอนอย่างเงี้ยคุณต้องไปตามดูน้องเขามีผลงานเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ มีความสามารถ ใช่ ถูก แต่ สุดยอด